เราต่อกันที่เรื่องของสาวท้องทิพย์
หรือว่านางสาวกรกนกหรือว่าเตยนั่นเองนะครับ
เมื่อวานไปรับทราบข้อกล่าวหาจากทางที่ตำรวจ
ซึ่งถือว่าเป็นผู้เสียหายได้แจ้งความกลับเหมือนกันนะครับ

และเมื่อวานตำรวจก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลแขวงจังหวัดสุพรรณบุรี

มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกพันบาท
เจ้าตัวยอมรับสาภาพทุกข้อกล่าวหา
สารอนุญาตให้ประกันตัวโดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์
แล้วก็นัดฟังคำพิพากษาอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน
ส่วนสามีของเธอนะครับก็ไม่โดนข้อหาอะไรนะครับ

ทีนี้ครับเมื่อวานนักข่าวก็รอแล้วรอเล่านะฮะ
เพราะตอนแรกเขามีการนัดไว้ที่เทศบาล
บอกว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงสักประมาณบ่ายโมงกว่า
ปรากฏว่ารอประมาณสี่ชั่วโมง เออรอ สี่ห้า ชั่วโมงเลยนะฮะ
คนนี้ก็เดินทางกลับออกมาจากศาล
แล้วก็มาที่เทศบาลตอนประมาณสักหกโมงเย็นคุณ
เวลาสักประมาณหกโมงเย็นนะครับ
คือสาวเตยแล้วก็สามีก็คือนายนัทได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลย
คนที่พูดส่วนใหญ่ก็แน่นอนนะฮะก็คือนางสาวเตยนะครับ
เธอบอกว่าเธอทำเพียงคนเดียว
สร้างเรื่องเหตุการณ์นี้ขึ้นเพียงคนเดียว
สามีและคนรอบข้างไม่มีใครรู้เห็นด้วย
ผู้สื่อข่าวก็ซักไซส์ถามนะฮะ
บอกว่าเนี่ย ทำคนเดียวแน่นะนะครับแล้วทำไปทำไม
เธอบอกว่าที่ทำไปนะฮะ
คือก่อนหน้านี้เธอท้องจริง เมื่อเดือนตุลาคมปีหก
พบว่าตั้งคันจริงแต่ต่อมาเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสี่
คือได้แท้งนะครับได้แท้งเพราะเหมือนมันมีก้อนเลือดหลุดออกมาสองก้อน
แล้วก้อนเลือดสองก้อนเธอก็เลยเข้าใจว่าเป็นลูกแฝดใช่ไหม
เข้าใจว่าเป็นลูกแฝดแล้วนักข่าวก็ถามไอ้ก้อนเลือดเป็นลักษณะยังไง
เขาบอกว่าเป็นน้ำเป็นริ่มออกมาเลยนะครับ
สองก้อนรู้แล้วล่ะว่าเธอแท้งแต่หลังจากนั้นเธอก็กลัวว่าสามีเธอจะเสียใจ
และกลัวว่าคนในครอบครัวจะเสียใจที่เธอไม่มีเด็กเธอแท้งไปแล้ว
ไม่กล้าบอกใครนักข่าวถามว่าแผนทั้งหมดคิดเองไหม
เธอบอกคิดเองแต่มันไม่ได้คิดเป็นแผนระยะยาว
คือเธอไม่ได้วางแผนอะไรมาก่อนพอมีอะไรเธอก็ไหลตามน้ำไปเรื่อย
คือคนเราพอมันโกหกแล้วเงื่อนมันผูกปมแล้ว

นะฮะก็ต้องโกหกไปเรื่อยนะฮะฟัง
ฟังเสียงของนางสาวกรกนกหรือว่าเตยนะฮะ
หนูโกหกทั้งพี่นัททั้งคนรอบข้างทุกคน
ทั้งทางครอบครัวหนูครอบครัวพี่นัทคนรอบข้างพี่นัท
เพื่อนพี่นัทแม้แต่ตัวพี่นัทเองหนูก็โกหก
ก็คือโกหกหมดทุกคนเลย
ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยแม้แต่คนเดียว
ที่หนูทำไปเนี่ยคือไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้
มันจะทำให้เรื่องใหญ่โตวุ่นวายและเดือดร้อนกันแบบนี้ค่ะมัน
มันไปขนาดนี้แล้วอะพี่หนูก็เลยแบบ
จะไปหยุดมันยังไงจะทำยังไงให้เรื่องมันจบ
หนูก็เลยแบบเหมือนตามน้ำไปเลยอะพี่
นี่ก็คือตามน้ำไปเลยแล้วก็คิดแผนเองไปเรื่อยนะฮะ
แล้วก็การที่ทำผ้าขนหนูเป็นศพลูกอะไรเนี่ย
ก็คิดเองทั้งหมดเลยนะครับพอเปิดโลงมาไม่มีศพของลูกเนี่ย
เธอบอกเธอก็ต้องแสดงต่อไงคุณในเมื่อโกหกไปแล้วนะครับ
และเธอบอกว่าไม่ได้คิดถึงการเรียกร้องเงินทอง
จากโรงพยาบาลเลยไอ้ห้าแสนบาทอะไรเนี่ย
ไม่ได้คิดไม่ได้คิดถึงเงินนะครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเริ่มมาจากการกลัวว่าสามีจะเสียใจ

ขณะที่ตัวสามีของเธอคือนายนัทก็เปิดเผยบอกว่า
ตอนที่รู้ว่าภรรยาตั้งคันคือดีใจมาก
เพราะเคยมีแฟนมาหลายคนแต่ไม่เคยมีใครท้องหรือเคยมีลูก
เพื่อนสงสัยว่าเขาอาจจะเป็นหมันด้วยซ้ำ
และตอนนั้นที่จับท้องของภรรยา
คือเขาเองบอกว่าเขาสัมผัสท้องที่โตแล้วก็ลูกที่ดิ้นได้จริง
คือสามีก็รู้สึกเหมือนกับลูกดิ้นได้
แต่ทีนี้พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ดิฉันอยากรู้เขาจะคบกันต่อไหมคะ
คือเขาบอกเขาเสียใจเหมือนกันนะเสียใจมาก
แต่ว่าความรักมันก็ยังพอมีอยู่
คือถามว่าเตยซึ่งเป็นภรรยาของเขาก็โดนเรื่องนี้มาหนักหนาสาหัส
เขาก็จะพยายามดูแลใจแต่ถามว่าถ้าจะอยู่ด้วยกันต่อไหม
เขาบอกช่วงนี้อาจจะต้องแยกกัน
แยกกันไกลห่างกันสักนิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทางครอบครัวของฝ่ายชายเอง
ก็รับไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ใช่ค่ะ
ก็คงต้องต้องห่างกันไปครับเพราะว่าทางทางทางครอบครัว
หรือว่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเขาก็เหมือนที่ทุกคนคิดนะครับ
ก็ไม่ไม่ไม่สมควรที่จะไอ้นี่ต่อนะครับสารสัมพันธ์ต่อครับก็ตามนั้นนะครับ
ถามว่าความรักลงเหลืออยู่ไหม มันก็ มันก็ต้องมีมีอยู่บ้างนะพี่
เพราะว่าเราก็เรื่องนี้ถ้าเขาบอกเราตรงตั้งแต่แรกเนี่ยเราก็ไม่โกรธเขาหรอก
ใช่ไหมครับเราได้ดูแลเขารักษาเขานะครับ
แต่คือทีนี้เขาก็ไม่ได้บอกเราเลย
ทีนี้พอเธอสารภาพออกมาทั้งหมดแล้วนะครับ
ก็ถือว่าเป็นบทลงโทษในชีวิตคู่แล้วกันนะฮะ
แต่ว่าบทลงโทษทางสังคมเราก็ไม่อยากให้ใครไปซ้ำเติมเธอ
แต่มันก็ต้องมีเรื่องของข้อกฎหมายด้วย
คือนายสงการอาชียทรัพย์ในฐานะกรรมการปฏิรูปประเทศ
กระบวนการยุติธรรมเดินทางไปพบกับพลตำรวจตรีชมชวิน
ปุระธนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ไปยื่นหนังสือกล่าวโทษกับนางสาวกรกนกหรือว่าเตยนะฮะ
ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิด
แล้วก็เป็นความผิดที่รัฐเป็นผู้เสียหายนะครับ
โดยทนายสงการบอกว่าไม่เชื่อนะว่าเตยจะทำคนเดียว
เชื่อว่าอาจจะมีบุคคลอื่นเกี่ยวข้องด้วยนะครับ

ว่าการไปซื้อโรงศพเด็กเมื่อวานทางสามีเอง
ก็มีการพูดถึงการไปซื้อโรงศพนะ
บอกว่าก้อยสั่งทำนะฮะไม่ได้มีการวางแผนอะไรไว้ก่อนนะครับ
แต่ทีนี้ทนายสงการบอกว่ามันเป็นความผิดที่ทำให้รัฐเสียหาย
โรงพยาบาลเสียหายเอ่ยอยากให้เอาผิดนะครับ
แล้วก็ตอนที่ทนายสงการให้สัมภาษณ์ต่อนักข่าวของเรา
ผมก็ตกออกตกใจกับหน้ากากของเขานะ
หน้ากากผ้าได้ขอดูหน้าเขาหน่อยเนี่ยฮะ
คนเราทำไมพูดแล้วปากไม่ขยับยิ้มอย่างเดียวเลย
จริงเป็นหน้ากากที่เขาพิมพ์เป็นใบหน้าของเขาแหละ
ปากยิ้มแล้วก็มีหนวดนะฮะมันก็ตลกดีเหมือนกันนะครับ

ทีนี้ครับเรื่องของคดีพลตำรวจตรีชมชวินก็เปิดเผย
บอกว่าความผิดต่อเนื่องเรื่องหมินประมาท
โฆษณาการกระทำผิดตามพรบคอม
นำข้อมูลอันเป็นเท็จการไลฟ์สดต่าง
จนถึงเรื่องการปลอมแปลงเอกสารอยู่ระหว่างการตรวจสอบ

ขยายผลให้คดีนี้กระจ่างชัด
ส่วนเรื่องของโรงพยาบาลทั้งสองโรงพยาบาลนะ

จะมีการแจ้งความอะไรหรือไม่นั้นก็ต้องรอติดตามกันอีกนะครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมอยากให้ดู